เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ที่ต้นหางนกยูงฝรั่ง
หรือว่าต้นนนทรีย์ขนาดใหญ่นะคะ
อยู่ที่บริเวณตึกวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

แล้วก็ใต้ต้นไม้เนี่ยมีนิสิตนั่งกันอยู่
ที่ม้าหินอ่อนแบบนี้นะคะ
ทำให้นิสิตเนี่ยได้รับบาดเจ็บไปเจ็ดคน
เป็นนิสิตชั้นปีที่หนึ่งค่ะ ภาพที่เห็นอยู่เป็นต้นหางนกยูงฝรั่ง
หรือต้นนนทรีย์เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณหนึ่งเมตรอยู่หน้าตึก
คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หักลงมาแล้วก็ทับโต๊ะหินอ่อน
นิสิตเขาก็มักจะไปอ่านหนังสือทำกันบ้านอยู่ ที่ เก้าอี้โต๊ะหินอ่อน ใช่ ค่ะ

นั่งคุยกัน นั่งทาน่ ข้าวทบทวนบทเรียน ใช

บาดเจ็บไปเจ็ดคนมีสองคนที่อาการสาหัสด้วยนะคะ ค่ะ
มาดูรายชื่อนิสิตที่ได้รับบาดเจ็บนะคะคุณผู้ชม
นายจิรัตน์ สง่าอารีกุล คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี
คนนี้กระโหลกร้าวซี่โครงหัก
กระดูกสันหลังช่วงเอวร้าว
กระดูกต้นแขนหักน้องคนนี้อาการสาหัสค่ะ
นายชานัท อมรวศิน คณะวิศวกรรมศาสตร์
น้องชานัทศีรษะแตกหายปลาร้าหัก

นายชนกัน ภาวิทยาลาภ คณะวิศวกรรมศาสตร์
อาการก็คือแขนหักศีรษะแตกนะคะ
นายตรีพรทองประดิษฐ์ คณะวิศวกรรมศาสตร์

นายศุภวิทย์ เกษตรการ
คณะวิศวกรรมศาสตร์บาดเจ็บที่บริเวณขา
นายณัฐพัฒน์ อัศวสุรฤทธิ์
คณะวิศวกรรมศาสตร์ก็มีอาการปวดศีรษะนะคะ
นายวัชระงามสิริอุดม
คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีบาดเจ็บที่มือ
เราไปฟังเสียงนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เห็นเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
นั่งอยู่ที่ตรงโต๊ะหัวมุมอะค่ะแล้ว
พอดีได้ยินเสียงรถเบรกก็เลยวิ่งออกมาดู
แล้วก็ภาพที่เห็นก็คือเพื่อนตรงนี้ก็คือล้ม
นั่งอยู่ที่กับเก้าอี้แบบล้มไปกับเก้าอี้หมดเลยอะค่ะ
แล้วก็เป็นต้นไม้ล้ม
ต้นไม้นี่ที่ล้มลงมานี่มันเป็นทั้งทั้งต้นเลยหรือว่าเป็นแค่กิ่งไม้ที่ลงมา
คือมันมีมันจะเป็นต้นไม้ต้นนี้ใช่ไหมครับ
แล้วมันจะเวลาล้มมันจะล้มสองฝั่ง คือต้นใหญ่อะไปล้มฝั่งนู้น
ที่ล้มมาตรงนี้คือเป็นกิ่งกิ่งไม้ เป็น ส่วนเล็กแต่ ก็ยังใหญ่อยู่ครับมันก็พาดลงมา แต่ กิ่ง ขนาดค่อนข้างใหญ่อะ ค่ะ อืมค่ะพอ
ได้ยินเสียงได้เห็นเหตุการณ์แล้วเราวิ่งเข้ามาดูเพื่อนอะไรยังไงบ้างไหมคะ ก็มาช่วย
ก็วิ่งเข้ามาเลยอะค่ะ แล้ว ก็แล้วก็มีช่วยพยุงคนที่แขนหักให้ออกมานั่งตรงนี้ ค่ะ
แล้วก็มีส่วนมีมีคนที่อยู่ตรงนั่งตรงเนี้ยค่ะ ขยับไม่ได้ แต่สักพักหนึ่งแป๊บเดียวก็จะมีรถ กู้ภัยมาแล้ว รถ พยาบาล
คนที่โดนนี่เป็นนิสิตปีไหนกันคะ ปีหนึ่งหมดเลย คือหลังจากที่เลิกเรียนกันแล้วก็มานั่งปกติตรงนี้เหรอ ปีหนึ่งหมดเลยค่ะ ตอนนั้นเป็น
เวลาพักเที่ยงค่ะ อืมน้องนิสิตเขาบอกว่าตอนนั้นเป็นเวลาพักเที่ยง ค่ะ
เป็นนิสิตปีหนึ่งนั่งกันอยู่นะคะแล้วก็ต้นไม้ที่หักโค้นลงมาคือเป็นกิ่งของต้นไม้แต่กิ่งใหญ่
เป็นกิ่งขนาดใหญ่ที่หักโค่นลงมานะคะ รองศาสตราจารย์ดรธนิตธงทองรองอธิการบดีด้านกิจการนิสิต
ก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าสาเหตุก็คือปลวกกินค่ะ
คือรูปลักษณ์ภายนอกของต้นไม้เนี่ยดูไม่ออก ภายนอกดูปกติ แต่ข้างในเนี่ยปลวกกินหมดแล้วนะคะ ค่ะ
ทางรองศาสตราจารย์ดรธนิตก็เลยบอกว่าตอนนี้เนี่ยนิสิตที่ได้รับบาดเจ็บ แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วสามคน
ส่วนอีกสี่คนยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
จากการคุยกับทีมแพทย์บอกว่าน่าจะกลับบ้านได้อีกสองคนวันนี้
ส่วนอีกสองคนคงต้องขอรอประเมินอาการอีกครั้งเพราะว่าอาการสาหัส
ค่ารักษาพยาบาลนิสิตทุกคนมีประกันอุบัติเหตุที่ทางมหาวิทยาลัยทำให้
หลังจากเหตุการณ์นี้ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็จะมีการเพิ่มความเข้มงวด
ในการตรวจสอบต้นไม้ใหญ่ให้มากยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก
ส่วนต้นไม้ที่เกิดเหตุต้นดังกล่าวนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่า
ทางผู้ที่ดูแลสถานที่ในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำเลื่อยไฟฟ้าไปตัดต้นไม้เรียบร้อยแล้ว
พอตัดแล้วเนี่ยดูข้างในต้นไม้โอ้โหคุณผู้ชมปลวกกินจนผูไปหมดค่ะ
นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ต้นไม้หักโค่นลงมา คือต้องบอกว่าทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เขาก็จะอนุรักษ์ต้นไม้ต้นใหญ่ๆเอาไว้ สร้างความร่มรื่นให้กับนิสิตใช่ค่ะ
ในการพักผ่อนอ่านหนังสือทำการบ้าน แต่ว่าพอดูภายนอกมันดูไม่ออก
ว่าข้างในเนี่ยปลวกกินไปขนาดไหน
ใช่เพราะว่าแต่ละต้นเนี่ยใหญ่ทั้งนั้นมีทุกคณะนะคะ
ค่ะ แบบนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบอกว่าจะดูแลเข้มข้นมากยิ่งขึ้น
จะไปตรวจสอบต้นไม้ต้นอื่นๆด้วยว่ามีปลวกกินแบบนี้อีกหรือเปล่า